เหตุใหญ่ประจำวันนี้เลยนะครับ
กรณีที่ขึ้นเป็นพาดหัวด้านหลังนะฮะ

แค้นเสียร้านขายเครื่องพลาสติก

ทีนี้เธอเอาปืนมา

หลังจากที่เสียเพิ่งจะใส่บาทเสร็จเอง

แต่ว่าพนักงานของร้านขายเครื่องพลาสติก

คุณผู้ชมดูวงจรปิดกันก่อนนะฮะ

แล้วก็ถือปืนยังยิงต่อนะฮะ

และเห็นไหมว่าผู้ก่อเหตุที่ใส่เสื้อสีแดง

เห็นไหมฮะยิงจนเสียล้มลงไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้คุกเข่าลงไป

นี่คือกล้องวงจรปิดหน้าร้านจำหน่ายพลาสติก
ชื่อร้าน เจนีพลาสติก
ภายในตลาดสี่มุมเมืองหมู่สิบห้าตำบลคูคศ
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
จับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
ว่าผู้ชายซึ่งเป็นเสียเจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องพลาสติก

ลงไปนอนกองกับพื้นและเสียชีวิต
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นผู้หญิงเสื้อสีเลือดหมูผมยาว
หวังจะยิงตัวตายตามนะครับ

ตำรวจสพคูคศพร้อมด้วยชุดสืบสวน
และแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะฮะ

ร่วมกระตันอยู่ลงพื้นที่ตรวจสอบครับ
ที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตคือนายสุพรชัยแซ่อึ้งอายุ สี่สิบ ปี
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าท้องสองนัด
ชายโครงขวาหนึ่งนัดอกซ้ายอีกหนึ่งนัด
เสียชีวิตในลักษณะนอนหงายอยู่หน้าร้านหลังจากใส่บาทเสร็จ

เสียยังเอามือขึ้นมาเหมือนกับห้ามเสียยังไม่ตายทันที
หลังจากใส่บาทเสร็จนี้เองนะครับ
ทำบุญเสร็จเองนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบ
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่จำนวนสี่ปลอก
ผู้ก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหน
คือนางสาวทริญญาเกียรตินิรุธนะฮะอายุสี่สิบปี
อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วครับไม่หนีไม่ขัดขืน
ตอนนี้ถูกล็อกตัวไว้ในรถใส่กุญแจมือซ้ายไว้
ยอมให้จับกลุ่มพร้อมอาวุธปืนขนาดเก้ามม.
ขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตนะฮะ พอทราบข่าวคุณ
มากอดศพแล้วก็นั่งร้องไห้แบบนี้
ด้วยความโศกเศร้าตอนที่เข้าไปดูร่างของผู้เสียชีวิต

ในทางการข่าวยังไม่แน่ชัดนะว่าผู้หญิงคนนี้
ก็เป็นญาติหรือว่ามีสัมพันธ์อย่างไรกับเสีย
แต่ว่าลูกจ้างเรียกว่าเจ๊เจ้าของร้าน

ขณะที่ลูกจ้างในร้านผู้หญิงคนเสื้อดำ
เมื่อกี้ปลอบใจผู้หญิงเสื้อขาวอยู่

ไม่ให้ยิงซ้ำเนี่ยนะฮะนี่คือนางสาวน้อยฮะ
ให้การว่าขณะเกิดเหตุเจ้าของร้านหรือว่าเสีย

หันหน้ากำลังจะกลับเข้าร้าน
ผู้ก่อเหตุเดินมาชักอาวุธปืนออกมายิงทันที
จนคนตายล้มหงายนะฮะ
ยิงรอบแรกตัวนางสาวน้อยพยายามเข้าไปห้าม

ผู้หญิงเสื้อดำพยายามออกมาห้ามห้าม
บอกว่าอย่ายิงเพิ่มอย่ายิงอีกนะฮะ
แต่ผู้ก่อเหตุยิงรอบสอง
แม้ว่าเธอจะห้ามจะปรามก็ตามกลายเป็นสี่นัด

ตอนเธอมาห้ามผู้ก่อเหตุยิงใส่เสียอีกนัดหนึ่ง

เธอบอกว่าโอ้โหก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนยิงเนี่ย
เป็นอะไรกับเสียเจ้าของร้าน
แต่เห็นมาที่ร้านบ่อยครั้งนะฮะ
ว่าพี่ขอร้องเลยอย่ายิงเขา ก็เห็นเขาล้มลง

ผู้หญิงคนนั้นก็ยืนติดกับพี่นั่นแหละพี่เขาล้มลง แล้วเสร็จ

พี่เขาล้มเสร็จแล้วก็หนูก็เลยบอกว่า

ยิงบอกว่าพี่ขอร้องเลยอย่ายิงเขาก็ยิงอีกรอบสองยิง

ตอนที่หนูอยู่ตรงนี้เขายิงสามนัด
พอหนูวิ่งไปเรียกเจ๊ค่ะข้างหลัง
เขายิงอีกนัดหนึ่ง
นี่นะครับเป็นสี่นัดนะคุณ
แล้วก็เป็นการยิงต่อหน้าพระด้วย

ตอนที่ใส่บาทแล้วเหมือนกับเสียหันหน้ามาดูข้างหลัง
แล้วผู้หญิงเนี่ยแคชเชียร์ก็เดินมา
ถ้าดูวงจรปิดอีกมุม อีกมุมนึงอะนะคะ
จังหวะที่แบบเสียกำลังนั่งใส่บาทอยู่ค่ะ

ใช่ แล้วเนี่ยหันมาเนี่ยเหมือนกับเห็นแล้วแหละแล้วหันมา

แล้วนี่ค่ะเดินเข้ามาพระนี่คือรีบเดินหนีเลย

ยิงต่อหน้าพระเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
ทางด้านผู้ก่อเหตุก็คือนางสาวธริญญาเนี่ย

บอกว่าเธอเองกับผู้ตายเป็นแฟนกัน

อยู่ด้วยกันมานานสี่ปีไม่มีลูกด้วยกัน

ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันมาหลายครั้งเรื่องของงานนะครับ
ผู้ตายเคยทำร้ายร่างกายเคยกระชากบีบคอเธอหลายครั้ง
ถูกด่าว่าสารพัดจนเกิดความเครียดสะสม

เธอเองต้องออกไปอยู่ที่ห้องพักอีกที่หนึ่ง
แล้วก็มีการโทรศัพท์มาด่าทอกันอย่างรุนแรง
โดยฝ่ายชายบอกว่าแน่จริงก็มาท้าว่าแน่จริงก็มาสิ
เช้านี้เธอก็เลยตัดสินใจเดินทางมาที่ร้านพร้อมอาวุธปืน

ก็เลยนำมาก่อเหตุยิงใส่ผู้ตายไปสี่นัดจนเสียชีวิต
รับว่าตั้งใจจะมาฆ่าและจะฆ่าตัวตายตาม

ปรากฏว่าลูกน้องของผู้ตายมาแย่งปืนเอาไว้ได้นะฮะ
มีทะเลาะกันบ่อยแต่ก็คือแบบน้อยก็ไม่ได้แรงมาก
จนมาเมื่อวานขึ้นเสียงกัน ดังมากอะค่ะ

แล้วเขาก็ไล่เราบอกเราไม่ต้องมาอีกแล้วอะไรประมาณนี้
ตอนที่อยู่ในห้องไม่ได้เชิงทุบตีแต่เหมือนแบบดึงหัวกระชาก
อะไรอย่างนี้ค่ะผักแล้วก็แบบอะไรประมาณเนี้ย
บีบคอบ้างอย่างนี้แต่ไม่ได้ทุบตบตี

ก็ท้าอยู่ที่ในร้านบอกแน่จริงมึงมาเลย

ก็บอกเออเดี๋ยวกูจะมาแน่กูมาแน่เย็นนี้
การที่หนูมายิงเขาหนูก็ตั้งใจว่าตัวหนูเองก็ตายเหมือนกัน
เพราะเขาก็ต้องสูญเสียหนูก็ต้องสูญเสียถ้าในเมื่อมันเป็นแบบนี้
ตอนแรกที่มาเนี่ยเรายิงเขาแล้วเนี่ยเราเจาะหัวตัวเองเนี่ย
ใช่ค่ะจ่อหัวจะยิงตัวเองแล้วลูกน้องเขาก็มาดึงปืนออกจากมือเรา
เขาหักข้อมือเข้ามาข้างหลังข้างอย่างนี้แล้วก็มาหักข้อมือออกไป
โอ้โหเนี่ยเธอบอกว่าเป็นความแค้นส่วนตัวนะครับ
ภาพวงจรปิดก็ชัดเจนแล้วเธอก็สารภาพชัดเจนเหมือนกันนะฮะ
กลายเป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
ร่างผู้เสียชีวิตนำไปชันสูตรนะครับแล้วก็ให้มูลที่ส่งผ่าพิสูจน์
โรงพยาบาลภูมิพลรอญาติมารับศพกลับไป

ส่วนทั้งสาเหตุและความสัมพันธ์ระหว่างเสียเจ้าของร้าน

รวมถึงหญิงสาวที่ใส่เสื้อสีขาวมานั่งคุกเข่า
แล้วก็มาร้องไห้หน้าศพเป็นใครอีกนะครับ

ก็ต้องมีการสอบปากคำกันต่อด้วยนะฮะ ค่ะ